วันนี้เนี่ยวิ่งไปถึงจังหวัดกำแพงเพชรแล้วนะขณะนี้นะคะ
และตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็วิ่งด้วยท่าทางที่แจ่มใสอารมณ์ดียิ้มแย้มกันตลอดเวลาเลยนะคะ
วันนี้เนี่ยก็ ยอดทะลุไป แปดร้อย กว่าล้านบาทแล้วเหมือนกันนะคะ
ส่วนยอดบริจาคเนี่ยคุณพยุงศักดิ์การสมเกตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปเกาะติด
โครงการวิ่งเก้าคนละเก้ารายงานมาจากเจริญเก้าการเกษตรที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามจากคุณพยุงศักดิ์เลยค่ะ
ถือว่าต้องสู้กับสภาพอากาศที่ร้อนเป็นอย่างมากนะครับ

โดยการวิ่งเซตที่สามกับสภาพอากาศที่ร้อนจัดด้วยอุณหภูมิ สามสิบห้า องศานะครับ
เริ่มต้นตั้งแต่แขวงทางหลวงกำแพงเพชรถึงมาเจริญเก้าการเกษตรครับ
ด้วยระยะทางประมาณสิบหกกิโลเมตร

และหยุดทักทายเด็กชาวบ้านจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
ออกมาให้กำลังใจตลอดเส้นทางอย่างเป็นกันเอง
ขณะที่การวิ่งช่วงบ่ายเซตที่สามวันนี้นะครับ
มีนักกีฬาพาราลิมปิกทีมชาติไทยทั้งเก้าคนมาร่วมวิ่งและปั่นวิวแชร์
แม้ว่าสภาพอากาศจะร้อนอบอ้าวครับ
จากนักกีฬาคนพิการนะครับพาราเขาอยากจะให้กำลังใจกับพี่ตูนนะครับ

ซึ่งเป็นแม่ของหมอเมแพทย์หญิงสามิตานะครับ

ระหว่างการวิ่งนะครับก็ไม่เป็นอุปสรรค
แม้ว่าอายุจะมากและอากาศจะร้อนก็ตาม
สำหรับการวิ่งจากแขวงการทางกำแพงเพชรนะครับ
มาถึงมาเจริญก้าวการเกษตร
จุดพักเซตที่สามนะครับด้วยระยะทางสิบหกกิโลเมตร
หากรวมระยะทางการวิ่งจากอำเภอเบตงจังหวัดยาลาตอน
ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบแปดกิโลเมตรแล้ว
และมียอดบริจาคเพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศ
ตอนนี้แปดร้อยสิบล้านบาทแล้วครับ